ก็หลายคนจะไม่ค่อยเห็นออกงานเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันพี่โก้ของเราเนี่ยค่ะ
มีงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ

ก็ต้องเรียกว่าเสียงเพลงของพี่โก้เนี่ยยังไพร้อเพราะพริ้งเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่โก้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
โดยเจ้าตัวมีภาวะนอนกรนและเกิดการหยุดหายใจ
ดาราหลายคนเป็นนะคะ ก่อนหน้านี้ พี่โดมปกรณ์ลำไงที่ตก ตกใจกันไปนะคะ ใช่นะ คะตอนนี้พี่โก้อัปเดตบอกว่าดีขึ้นแล้วค่ะ ใช่ ค่ะ อืมต้องซื้อเครื่องเนี่ยนะ เออ
แม้จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในระหว่างนอนหลับก็ตามทีเถอะค่ะไปฟังสัมภาษณ์กันนะคะ
ว่าหลายคนไม่รู้ว่า นอนกรน เป็นโรคโรคหยุดหายใจระหว่างหลับ
ตื่นมาปุ๊บง่วงเลยที่เป็นตอนเย็นนี่แทบจะร่วงลงไปเลยเฮ้ยทำยังไงนะ
หยุดหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โก้จะสดชื่นทุกวันตื่นมาก็ทำงานได้เลย
ส่วนพี่โกอาจจะหนักหน่อยก็ ก็ใช้เครื่องก็จบ
แล้วเรารู้ได้ไง ทุกวันนี้คือใช้ทุกวันเลย ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันนะไปไหนพี่ก็หิ้วไปมันสะดวกมากมันจะรำคาญหน่อยช่วงอาทิตย์แรกนะฮะ
มันทำให้สุขภาพเราดีนะฮะ นะคะ
แต่เห็นสีหน้าสีตาพี่โก้ล่าสุดนะคะก็คิดว่าสุขภาพแข็งแรงแน่นอน
เพราะว่ายังมีคิวขึ้นคอนเสิร์ตกันอีกยาวถึงปลายปีเลยค่ะ
เออนะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยก็เป็นห่วงหลาย ๆ ท่านในวงการนะคะ